เดี๋ยวต้องมาดูข่าวนี้คุณผู้ชมครับเพราะว่า เป็นสาวเจ้าของปั๊มเลยนะ อืม อ่า

แต่ว่ามีภาพสุดท้ายที่คนเห็นคือก็อยู่ในรถตัวเอง
แต่ไปเห็นเนี่ยโอ้โห เหมือนจะมีเศษซากรถด้วย

ไม่รู้ตกคลองหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับ
ส่วนที่ระยองสามีภรรยาคู่หนึ่งก็นั่งกินข้าวริมทางอยู่
กระบะมาจากไหนไม่รู้พุ่งชนเข้ามา
คนหนึ่งหลบทันอีกคนไม่ทัน
นี่ฮะคนที่ไม่ทันอยู่ตรงนั้นนะฮะ

โอ้ตายแล้ว ใช่เหรอดอม
ลูกค้าสาวคนนี้โดนล้อรถกระบะ
ฝั่งหน้าซ้ายเนี่ยโอ้โห ทับ เข้าไปครับ โอ้ ทับ
ติดอยู่งั้นเลยเหรอ รีบยกอะ โอ้สงสัย

แล้วเหมือนจะมีโครงอะไรลงมาทับด้วยคุณผู้ชม
ชาวบ้านกับกู้ภัยต้องเข้ามาให้การช่วยเหลือครับ
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ตอน สิบเอ็ด โมงครับ
ในร้านอาหารตามสั่งริมถนนนิคมพัฒนาซอยเก้าที่จังหวัดระยอง
ที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นกระบะสีขาวเมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นอีซูซูทะเบียนสามเก้าศูนย์ศูนย์ก็ชนเข้ามาในร้าน
หลังคาร้านพังลงมาทับทั้งคันครับ

ล้อรถหน้าซ้ายเนี่ยก็เจอผู้บาดเจ็บเมื่อสักครู่เป็นผู้หญิง
โดนล้อทับอยู่เจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือ
แล้วก็ใช้แม่แรงยกตัวรถขึ้น

ตามตัวนี่แผลเต็มตัวครับคุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
ตัวสามีของผู้หญิงที่บาดเจ็บครับก็บาดเจ็บเล็กน้อยเหมือนกัน
แต่ว่าตัวสามีเนี่ยกระโดดหลบได้พ้นนะ
ถามเจ้าของร้านอาหารตามสั่งร้านนี้ชื่อพี่ต้อยอายุห้าสิบปี
พี่ต้อยเล่าให้ฟังนะให้ฟังนะว่าลูกค้าสองคนนี้
เป็นสามีภรรยากันนั่งกินอยู่ในร้าน
ผู้หญิงเนี่ยนั่งหันหลังให้ถนนครับ
ส่วนผู้ชายนั่งหันหน้าออกถนนก็เลยเห็นไงคุณผู้ชม
ส่วนพี่ต้อยเองกำลังทำอาหารให้ลูกค้าอีกคนนึงอยู่
ทันใดนั้นเองได้ยินเสียงรถเบรกนะเอียด
หันไปดูเห็นกระบะสีขาวพุ่งเข้ามาในร้านแล้ว
ชนตัวผู้หญิงเต็มผู้ชายกระโดดออกทัน
ต้อยก็เลยโทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ครับ
ส่วนคนขับกระบะไม่ได้ไปไหนนะคุณผู้ชม
ยืนรอให้การอยู่ในจุดเกิดเหตุครับ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาขับมาทางตรงนะ
แต่มีรถคันหน้าเบรกกระทันหัน
เขาต้องหักหลบอะสิไม่หักหลบก็ชน
หลบปุ๊บปรากฏว่ามีรถวิ่งสวนออกมา
ทำให้เขาต้องหักพุ่งเข้ามาในร้านไง
อย่างไรก็ตามไอ้ความเสียหายที่เกิดขึ้น
กับทั้งผู้บาดเจ็บกับทั้งร้านอาหารตามสั่ง
เดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบครับ
เรื่องต้นตำรวจตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
ส่วนรถกระบะต้นเหตุพบว่าอ่ายังมีประกัน

ก็เลยประสานมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ